คุณผู้ชมครับมาดูกรณีคนขับรถสี่ล้อแดงจังหวัดเชียงใหม่
ที่มาชนท้ายรถของเขาแล้วขับหนีไป
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจน
นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือส่วนพ่วงมันไปเกี่ยวกับตอนท้ายของรถแดง
ใช่คือรถพ่วงเขาพยายามหลบรถอีกคันที่สวนมานะฮะ
และจังหวะนี้ส่วนรถพ่วงเนี่ยมันไปทิ่มรถสี่ล้อแดงนะฮะ
กล้องวงจรปิดของเทศบาลนครเชียงใหม่ก็บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
โดยนายเกษมดวงเนธอายุห้าสิบเอ็ดปี
คนขับรถสี่ล้อแดงก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาบ่ายสอง
ก็ไม่แน่ใจช่วงเวลานะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับ

โดยเขาขับรถไปจอดพักอยู่ที่ข้างวัดเชียงมั่น
รู้อีกทีว่าถูกรถชนก็ช่วงค่ำ
เพราะว่าเดินกลับมาที่รถก็เห็นไฟท้ายข้างขวา
แตกเสียหายและกันชนยุบเข้าไป
ยังไม่ทราบว่ารถคู่กรณีคือรถคันไหน

ก็เลยเดินทางไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่แขวงเมงรายเทศบาลนครเชียงใหม่
เพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยได้ภาพมาอย่างชัดเจน
ตอนนี้ต้องการให้คู่กรณีมาชดใช้ค่าเสียหาย
แม้ความเสียหายจะไม่รุนแรง
แต่ไฟท้ายก็มีราคา หนึ่งถึงสองพัน บาท
ทำให้เขารู้สึกเจ็บใจที่คู่กรณีชนแล้วก็หนีนะครับ
หลังจากมีการนำคลิปเหตุการณ์ไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่แล้ว
แต่ว่าเมื่อตำรวจดูคลิปภาพก็บอกว่า
ยังมองไม่เห็นป้ายทะเบียนของรถซาเล้งสำล้อพ่วง
และแม้จะเห็นใบหน้าแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
ก็พยายามที่จะเร่งติดตามคนขับรถซาเล้งคันนี้มาให้ได้นะครับ
เพราะถือว่าก็ชนแล้วหนีนะฮะ